ทีนี้คุณผู้ชมคะเราเป็นคนที่ติดตามข่าวอยู่
ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกอย่าเพิ่งนอยอย่าเพิ่งเครียดจนเกินไป
แต่เราต้องติดตามสถานการณ์รวมถึงต้องดูด้วยนะคะ
ว่าในพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยตอนนี้ทางจังหวัดมีการออกมาตรการอะไรมาบ้าง
แต่ละพื้นที่จะมีความแตกต่างกัน
คือหลักใหญ่ของสบคจะเข้มกว่าสบคได้แต่จะอ่อนกว่าสบคไม่ได้
ทีนี้ไปไล่เรียงกันหน่อยค่ะพาคุณผู้ชมไปดูที่ชนบุรี
ที่ชนบุรีเนี่ยนะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชนบุรีเนี่ย
ก็มีการรายงานสถานการณ์โควิดในวันนี้
ปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่สิบราย
แล้วส่วนใหญ่ก็จะมาจากคลัสเตอร์ก็คือผับร้านคริสตัลผับที่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
เป็นคนในครอบครัวของผู้ที่ไปสัมผัสคลัสเตอร์ร้านคริสตัลผับกรุงเทพสองราย
รวมถึงเป็นภรรยาของผู้ที่ไปสัมผัสกับนักร้องที่ร้านคริสตัลผับอีกหนึ่งราย
แล้วก็มีผู้สัมผัสกับเพื่อนที่ไปเที่ยวร้านคริสตอลผับหนึ่งราย
รวมทั้งหมดสี่รายแล้วแล้วก็ที่เหลืออยู่หน้าจอเนี่ยนะคะ
รวมถึงเป็นดีเจของสถานบันเทิงหลายแห่งในกรุงเทพและปริมณฑลช่วงนี้
อันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ รวมถึง จังหวัดลบบุรีนะคะ
จังหวัดลบบุรีเนี่ยหนึ่งราย ชาวเขมรต่อใบอนุญาตทำงานหนึ่งราย
ผู้ที่มีประวัติกลับจากภูเก็ตหนึ่งรายแล้วก็เป็นชาวญี่ปุ่น
อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอีกหนึ่งราย
นอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมยังมีการค้นหาเชิงรุก
แล้วก็ส่งตรวจผู้สัมผัสเพิ่มเติมเนี่ยสองร้อยเจ็ดราย

คือมีการเร่งตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในกลุ่มพนักงาน
ที่ทำงานในสถานบันเทิงทั้งหมด แปดร้อยหก ราย
ก็ขอให้พนักงานในสถานบันเทิงในพื้นที่ศรีราชาบังละมุง
แล้วก็อำเภอเมืองชนบุรีต้องไปตรวจหาเชื้อโควิด
สถานบันเทิงที่ชนบุรีคือถ้าเกิดมีอาการ
รู้ตัวเลยว่ามีอาการมีไข้มีน้ำมูกเหนื่อยหอบ

อันนี้ต้องรีบเร่งไปตรวจหาเชื้อนะคะ
ที่โรงพยาบาลของรัฐใกล้บ้านหรือว่าโรงพยาบาลประกันสังคม

รวมถึงขอความร่วมมือชาวชนบุรีช่วงนี้
งดไปเที่ยวสถานบันเทิงในกรุงเทพและปริมณฑล
เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดที่ชนบุรี

ส่วนที่เชียงใหม่ค่ะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าจับตามอง ค่ะ
พูดถึงผับวอร์มอัพเนี่ยค่ะ

ใช่มีชื่อมีผู้ติดโควิดสิบเก้าไปเที่ยว

ทำให้นายเวียรพันธ์ดีอ่อนค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และนายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์
แพทย์สาธารณสุขเชียงใหม่ตั้งโต๊ะแถลงข่าว
สั่งปิดสถานบริการสองแห่งในพื้นที่จังหวัด
ก็คือวองอัพคาเฟ่และกราวที่ตั้งอยู่
ถนนนิมมานเหมินซอยสิบสามในเมืองเชียงใหม่นี่แหละ
ปิดเลยสิบสี่วันนะคะ

มีผลตั้งแต่วันนี้ไปก็คือหกเมษายน
ไปจนถึงสิบเก้าเมษายนเป็นการตรวจคัดกรองพนักงานด้วย
และจะต้องทำความสะอาดร้านตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะ
เพราะว่าเจอผู้ติดเชื้อจากทั้งสองผับนี่แหละนะคะ
ส่วนสถานบริการอื่นผับบาคาราโอเกะ

สามารถเปิดบริการขายอาหารและเครื่องดื่มได้ตามปกติ
เพราะรับประทานอาหารแล้วก็ต้องมีเครื่องดื่ม
แต่เครื่องดื่มนั้นต้องไม่ใช่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แบบนี้นะคะไม่ใช่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
และปิดร้านไม่เกินห้าทุ่ม
คำสั่งนี้ให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดค่ะ

จริงเราก็ไปถามคุณอนุทินนะ
พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการ มาตรการที่เข้มข้นหลังจากนี้
คุณอนุทินบอกว่าจริงไม่มีการที่จะล็อกดาวน์อะไรหรอก
แต่คุณผู้ชมอย่างที่บอกค่ะแล้วแต่จังหวัด
ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยนะคะทางทางจังหวัดเนี่ยจะออกมาตรการอะไรยังไงมา
ตอนนี้มีนำร่องไปแล้วก่อนสองจังหวัดนะคะ
เป็นการยกระดับมาตรการที่เข้มข้นขึ้น
นั่นก็คือที่บุรีรำกับขอนแก่นค่ะ
เพราะว่าทางคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัด
มีการออกหนังสือนะแจ้งให้คนที่เดินทางข้ามจังหวัด
แล้วถ้าเกิดว่าคนนั้นเดินทางเข้าพื้นที่

โดยเดินทางมาจากจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดง
ก็คือกรุงเทพปฐุมธานีสมุทรปราการ

ถ้าเกิดว่ามาจากห้าจังหวัดนี้
แล้วเดินทางไปที่บุรีรำเดินทางไปที่ขอนแก่น
พอไปถึงแล้วเนี่ยจะต้องกักตัว สิบสี่ วันด้วยนะคะ

คือหนังสือแจ้งมาเลยว่าคนที่เดินทางมาจากห้าจังหวัดนี้
ถ้าเกิดว่าผลออกมาเป็นลบเนี่ยอันนี้ไม่ต้องกักตัว

คือการตรวจเสียค่าใช้จ่ายคนละหกร้อยบาท
อันนี้ก็ไม่ต้องกักตัวไม่ต้องกักตัวอีก
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับคนที่เดินทางมาจากจังหวัดอื่น

เน้นย้ำ ห้า จังหวัดเท่านั้นนะคะ
ถ้าเดินทางไปบุรีรัมย์และขอนแก่น จะต้องไปตรวจ Rapid Test ก่อน หรือไม่ก็ต้องกักตัว สิบสี่ วันนะคะ ปิดท้ายกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม ดูที่ระยองที่ระยองเนี่ยนะคะ
ทางนายจักริดแต่งตั้งหรือว่าช่างปอนซึ่งเป็นนายกสมาคมสายทานสะพานบุญส่งศพฟรีทั่วประเทศเนี่ย
ก็มีการนำรถดับเพลิงเป็นรถกำเนิดไฟฟ้าติดเครื่องขยายเสียงแบบนี้ค่ะ
ดูสิคะมาทำอะไรเอารถฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแรงดันสูงสองคัน
ซึ่งรถนี้นะคุณสุภาษาคุณผู้ชมเป็นเงินส่วนตัวที่ช่างปอนควักเงินส่วนตัวซื้อเอง
แล้วก็เอามาฉีดพ่นตามชุมชนในเขตรอยต่อต่างๆที่อำเภอเมืองอำเภอบ้านฉางเนี่ย
ทำแบบนี้เพื่อเป็นการป้องกันโควิดแล้วเขาไม่เก็บค่าใช้จ่ายด้วยนะ
วักเงินตัวเองซื้อรถเป็นรถแบบนี้แล้วก็ไปฉีดให้ฟรี
อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งในสังคมเนี่ยนะคะใครที่พอมีกำลังช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันนะคะ
อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมฟังทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับเรื่องของโควิดสิบเก้าแล้ว